ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ประจวบกันหน่อยนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยมีคนไปพบผู้ชายคนหนึ่งขับรถประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตอยู่ข้างทาง
แต่ว่าตำรวจไปตรวจสอบแล้วเนี่ยสภาพศพมันแปลก
ร่างกายดูบอบช้ำเหมือนมีการถูกทำร้ายไม่ใช่แผลจากการประสบอุบัติเหตุ
สืบไปสืบมาภรรยาของคนตายออกมาสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าสามีเอง
แล้วก็เอาศพไปจัดฉากเป็นการอำพลางเอาไว้คำถามว่าฆ่าทำไม
สามีจับได้ว่าเธอเนี่ยไปคบผู้ชายคนใหม่
แล้ววันที่เกิดเหตุก็คือมาทะเลาะกัน
มีการฉุดกระชากรากถูคือสามีก็มาทะเลาะกัน

ผู้ชายคนใหม่มาถึงก็ผลักสามีเขาล้มลงไป
แต่เขาบอกว่าคนที่ฆ่าคือตัวเขา
สามีคือแฟนใหม่เนี่ยไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นคนทำ

แล้วก็สารภาพมาก็นำตัวเธอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
ผู้ตายคือนายพิทยุทธ์โพพักดีหรือว่าตายอายุสี่สิบสองปี
เสียชีวิตในรถกระบะอีซูซู
ทะเบียนบ่อใบไม้พอพานแปดสามเก้าศูนย์เพชรชบุรี
ตอนแรกไปเจอศพกับรถไปตกอยู่ข้างทาง
ริมถนนสายเบพาชะอำปรานบุรีขาล่องใต้

ไม่เชื่อว่าจะไปขับรถชนต้นไม้และเสียชีวิต

เพราะว่า ลักษณะของการเกิดเหตุมันคล้ายกับการถูกจัดฉากขึ้นมานะฮะ
ทีนี้ภรรยาของผู้ตายชื่อว่าสุมารินยอดทอง นะฮะ
แล้วก็เพื่อนชายคนสนิทชื่อว่าปฏิกรสวัสดิศักดิ์
หรือว่าสมปองติดต่อไปมอบตัว
ตำรวจก็เลยคุมตัวทั้งสองคน
ทั้งนางปุ๋ยกับสมปองไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะทั้งสองคนเขามามอบตัวและสารภาพว่าเขาเป็นคนทำ
แล้วก็จัดฉากว่าเขาเนี่ยรถชนตายนะครับ
ก็เลยนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดที่เกิดเหตุก็คือจุดที่ในตายถูกภรรยาตีจนตายนะฮะ

ผู้ตายเนี่ยจับได้ว่าตัวเขาเนี่ยนะไปคบกับผู้ชายคนใหม่นะฮะ

ระหว่างที่สามีมาทะเลาะกันก็เลยโทรตามผู้ชายคนใหม่มาช่วย
หลังจากนั้นเนี่ยมีการทะเลาะกันแล้วผู้ชายคนใหม่เพียงแค่ผลักสามีล้ม
แต่คนที่ฆ่าคือตัวเขาเป็นคนฆ่าก็ปัดว่าสามีใหม่
แฟนใหม่ไม่ได้มาช่วยไม่ได้มามาร่วมกันก่อเหตุนะฮะนะฮะ
ผู้สื่อข่าวเองก็พยายามถามจากนางปุ๋ยตอนที่ทำแผน
แต่ว่าตัวเขาเองก็ไม่ยอมพูดอะไรนะฮะ
ไปฟังบรรยากาศช่วงนี้หน่อยครับ ต้องหลอกให้พี่ใหญ่มาจากบ้านที่ไซงามเพื่อมาตกลงกันที่ห้องนี้ แล้วบอกว่าถ้าพี่ใหญ่ไม่มามันจะฆ่าตัวตายอ่าใช่มันต้องวางแผนล่วงหน้าแน่นอนคือตอนนี้หลานไม่มีทั้งพ่อแล้วแม่โดนจับติดคุกคือคือเราห่วงหลานมากที่ถึงไม่พูดไม่ด่าไม่ว่าเขาเลยสักคำหนึ่งนะเพราะเรารักหลานเรา
อันนี้เป็นเสียงน้องสาวของผู้ตายนะคุณผู้ชม
คือตำรวจเองก็พยายามเก็บหลักฐานเพิ่มเติมแหละ
นำไปตรวจสอบว่าเขาเอาอาวุธทำร้ายสามีจนตายหรือเปล่า

ก็มันมีไม้กวาดทางมะพร้าวอยู่ที่พื้นนะครับ
นางปุ๋ยบอกว่าเขาใช้อันนี้เป็นอาวุธทำร้ายสามีจนตาย

แล้วก็มีดที่อ้างว่าในตายใช้มาข่มขู่เขานะฮะ
ก็เลยมีการต่อสู้กันรวมทั้งผ้าที่เช็ดเลือดในจุดเกิดเหตุด้วย

แล้วก็นำเสื้อตัวโปรดของพี่ชายมาทำพิธีเป็นสื่อกลางในการเรียกวิญญาณกลับไปบ้าน
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีเนี่ยเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหามร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
เคลื่อนย้ายซ่อนเร้นอำพลางศพแล้วก็จะมีการขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการอีก
เพราะว่าในส่วนของนางปุ๋ยภรรยาเขาบอกว่าเขาทำเพียงคนเดียวแต่ตำรวจไม่เชื่อว่าคุณจะไปจัดฉากเอารถไปชนยังไงล่ะ
คุณจะทำเองยกศพยังไงล่ะอะไรแบบนี้ก็คิดว่าผู้ชายคนสนิทน่าจะเป็นคนร่วมก่อเหตุแล้วน่าจะมีคนอื่นอีกที่มาร่วมก่อเหตุด้วยหรือไม่
ตำรวจก็ต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมเค้นสอบกันต่อไปเนี่ยนะคะ